คุณผู้ชมคะอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเพราะว่ามีกลุ่มนักวิชาการแล้วก็กลุ่มคนรักหมาน้ำหมาน้ำนี่เป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง

นะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูหน้าตากันเขาออกมาเตือนบอกมันมีคนเอาหมาน้ำเนี่ยค่ะไปย้อมเป็นสีสีแล้วเอามาขายค่ะ ก็เลยมีคำเตือนออกมาว่าทำแบบนี้มันเข้าข่ายทำร้ายสัตว์ทำให้มันอายุสั้นลงนี่คือตัวหมาน้ำคุณผู้ชม ดิฉันก็เพิ่งรู้จักอันนี้ยอมรับเลย

แล้วไป search ดูเนี่ยนะคะคือเขาบอกว่ามันเป็นสัตว์ที่ มันมีความพิเศษอะนะคะก็คือว่า อวัยวะมันเวลามันหลุดมันมันเป็นตระกูลซาลามันดอร์ก็คือว่า อวัยวะมันเวลามันหลุดเนี่ยมันก็จะงอกใหม่ได้

อกใหม่ได้ทุกส่วนเลยแล้วเขากำลังศึกษา เอาเหมือนกับว่ามาใช้กับคนกำลังวิจัยกำลังให้ความสนใจเรื่องนี้กันอยู่นะคะแต่นั้นอันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่ง

แต่ตัวนี้มันดังมาจากในเกมค่ะแล้วตอนนี้คนก็ฮิตเลี้ยงกันแล้วมันมีคนขายเนี่ยก็คือเอาไปไปย้อมเป็นสีต่าง ทำยังไง
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะวิธีการของเขาเนี่ยแต่มันคล้ายกับสมัยก่อนที่มันจะมีเอาลูกเจี๊ยบไปย้อมย้อมสีแล้วมาขาย

เนี่ยค่ะ คราวนี้เราในท้องตลาดเนี่ยก็เลยมีตัวหมาน้ำเนี่ยค่ะหลายสีเลยว่ายอยู่เต็มอ่างมีเพจเขาเอามาลงนะคะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยสีแบบนี้เอามามีการเอามาขายในประเทศไทยจริงนะคะขอให้ใช้วิจารณญาณและศึกษาในการรับเลี้ยงสีตามธรรมชาติมันจะไม่ฉูดฉาดหลากสีแบบนี้น้องๆนะคะใครที่จะเลี้ยงขอให้ศึก

ใช่มันเป็นการผิดธรรมชาติ พอโดนสีปุ๊บเคมีอะไรเงี้ย
ตัวเขาจะค่อนข้างบอบช้ำแล้วอ่าที่ซื้อไปแล้วเขาก็ถามว่า
พี่เขาทักมาถามทางเพจว่าพี่หนูว่าตัวเขามันแดงๆมันมันมัน
น้องอยู่ได้ไม่เกินสามวันค่ะ

ทั้งที่จริงแล้วมันอายุยาวนะคะ

ตรงที่ว่าเขาบอกว่ามันอายุเท่าไหร่หน้ามันก็จะเหมือนเดิม

ถ้าคุณผู้ชมลองไปเสิร์ชดูหาหน้าตรงมันดู
ฉันก็ไปดูมาแล้วนะคะ
ไปถามเรื่องนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์
อาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยเกษตรนะคะ
ก็บอกว่าการย้อมสีสัตว์น้ำไม่ใช่การปรับปรุงคุณภาพพันธุ์
แต่เป็นการใช้สีเคมีอย่างผิดธรรมชาติ
ไม่รู้ไปทำยังไงให้มันเป็นสีแบบนี้ได้เหมือนกัน
ฉันก็สงสัยนะคะแล้วพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ
ชัดเจนว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ค่ะ
มันเริ่มไม่ได้แต่พวกปลาแล้วครับนานมาแล้วนะฮะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควรจะทำนะฮะเพราะว่าแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของสัตว์แน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็มันก็คงจะอยู่ได้ไม่นานก็คงตายแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดลองใส่สีเขียวสี
อะไรขนาดนั้นมันไม่เป็นธรรมชาตินะครับมันไม่ใช่เป็นการปรับปรุงพันธุ์ปลาปลาคาร์ฟหรืออะไรมันเป็นการย้อมสีโดยตรงอย่างเงี้ยทำไมเราต้องไปเลี้ยงสัตว์ที่มันสีสดสด
ย้อมเอาสัตว์เอาสัตว์มาย้อมสีตามใจคน

แล้วสัตว์เขาก็เจ็บสัตว์เขาก็ตาย
เพื่อให้ได้สีถูกใจคนเนี่ยมันเป็นประเด็นที่